อุ๊ย เก่งจังเลยนะครับ

รุ่นพ่อแล้วอะคือแก่กว่าพ่อแป้งอีกมั้งถ้าดูแบบผิวเผิน
อะรู้สึกว่ามันมีใครมองอยู่แต่

ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าด้วยความที่ตู้ของเล่นนะทุกคน
มันมีกระจกอยู่ในตู้ทุกคนนึกออกปะ
ตอนที่แป้งเงยหน้าขึ้นมาระหว่างหยอดเหรียญอะ
แป้งเห็นผู้ผู้ชายคนนั้นอะเขามองแป้งเว้ย
มองแป้งแต่แบบแป้งเห็นผ่านกระจกเขาอาจจะไม่เห็นเพราะว่าเหมือนแบบ
นางเหลื่อมออกไปอะตรงที่มันอยู่ตรงราวกั้นอะทุกคนนึกออกปะ
แล้วมันจะมีอ่าเก้าอี้วางอยู่เหมือนผู้ชายคนนั้นเขาก็นั่งตรงนั้นใช่ไหม
แป้งก็แบบเฮ้ยมันแปลกๆว่ะก็เลยหลบ
แล้วทีนี้พอแป้งย้ายไปปุ๊บแป้งเงยหน้าขึ้นมาใช่ปะ
อันนี้คือไปตู้อื่นแล้วนะ ผู้ชายคนนั้นอยู่ตรงข้างๆแป้งขวามือเว้ย
แป้งก็ แล้วเขาก็ยิ้มแป้งแป้งก็ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ด้วยความที่แบบเราก็ไม่รู้จะทำยังหน้ายังไงหรืออะไรยังไง
เราคิดไปเองหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่คือใจตอนนั้นคิดว่า
รู้สึกไม่โอเคละรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย เดินเดินเลี่ยงพยายามจะเดินเลี่ยงออกไป

คือแป้งอะดันคีบตุ๊กตาได้แล้วแบบ
ดีใจไงเพราะว่าคลิปแค่สองรอบแล้วได้ตุ๊กตาเออดีใจก็ดีใจกลัวก็กลัว
บอกว่า อุ๊ยเก่งจังเลยนะครับ

คือแบบรุ่นพ่อแล้วอะคือแก่กว่าพ่อแป้งอีกมั้ง

แต่นางแต่งตัวแบบดูมีภูมิฐาน
ดูเป็นคนแบบ feel เหมือนแต่งตัวเป็นพนักพนักงานออฟฟิศอะ

แต่ว่าลักษณะภายนอกคือมีอายุแล้ว
แบบมีอายุเลยคือเป็นพ่อได้แล้ว

คือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนั้น

ทำยังไงก็ได้ให้ออกจากตรงนั้นไปได้อะ
แล้วเขาก็มองแบบตาเยิ้มๆ

ยังเดินตามอยู่ทุกคนเข้าใจปะ

แล้วนางก็กลับไปนั่งที่เก้าอี้เหมือนเดิม

คือแบบน่ากลัวจริง